ปรากฏว่าสองผัวเมียเนี่ยเขาขายซากเสือไฟ
เสือไฟคือแมวป่าตัวมันจะขนาดกลางไม่เล็กไม่ใหญ่มาก
ปรากฏว่าไปเอาซากเสือไฟเนี่ยที่ตายแล้วมาแบ่งขายส่วนหน้าผากบ้างขนหางบ้าง
เชื่อว่าจะช่วยเรื่องของมูเตลูฮะ
จะมีคนนิยมมาเช่าซื้อไปเสริมบารมีอำนาจวาสนาคนรักคนเมตตาแคล้วคลา
เขาลงประกาศขายแบบนี้ในเพจเฟซบุ๊ก
ผัวเมียคู่นี้เป็นแอดมินเพจครับนี่คือของกลาง

ลูกตาจมูก หูคือโดนถลกหนังแล้วก็รับแบบนี้เอามาแบ่งขายครับ อืม
ใครต้องการขนส่วนหางส่วนหน้าผากก็ว่ากันไปครับ
ตำรวจกองบังคับการปราบปรามการกระทำความผิด
เกี่ยวกับทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมหรือว่าปทศครับ
ภายใต้การกำกับการดูแลของกองบัญชาการตำรวจสอบสวนกลาง
จับกลุ่มตัวผัวเมียคู่หนึ่งนางสาวพัชรภาอายุสามสิบและนายสิทธิพรอายุสามสิบเท่ากันครับ
ในบ้านพักเขตลาดพร้าวกรุงเทพมีหมายจับข้อหาก็คือค้าและมีไว้
ซึ่งสัตว์ป่าคุ้มครองโดยผิดกฎหมายครับ
คนบ้านพักก็ไปเจอซากเสือไฟ เสือไฟย้ำอีกครั้งคือแมวป่าขนาดกลางนะครับ
นี่ฮะตอนที่ไปค้น มีชิ้นส่วนหน้าผากสองชิ้นส่วนหางหนึ่งชิ้น
ชิ้นส่วนหนังหลายขนาดเลยอีก สิบเก้า ชิ้น หนังบรรจุในตะกรุดฮะหกดอก
น้ำมันเสือไฟอีกสิบหกขวด นี่คือของกลางที่ตรวจเจอครับ
ผู้ต้องหาก็สารภาพขายหนังเสือไฟและน้ำมันเสือไฟ
ให้กับคนที่นิยมสายมูเตลูเล่นของคุณสัยเนี่ยนะฮะเขาก็จะมีความเชื่อกันว่า
จะช่วยเรื่องของโชคลาภค้าขายการเสี่ยงโชคการพนันป้องกันภัย
พูดผีปีศาจคนนิยมชมชอบเจ้านายรักใคร่เอ็นดูเปิดรับออเดอร์
บางครั้งก็จะกำกับไว้ว่ามีจำนวนจำกัดเหล่านี้ครับ
โดยที่เขาเนี่ยรับซื้อซากเสือไฟเป็นตัวตัวจากคนที่เอามาขายให้อีกทอดหนึ่ง
คือลักษณะเหมือนกับไปรับซื้อมา แล้วสมมุติว่าคุณมิ้นสนใจ
ผมสนใจติดต่อไปที่เพจนี้อยากจะได้ส่วนหน้าผากครับ
อยากจะได้ส่วนหางเสือครับ เอาไซส์เล็กไซส์ กลางไซส์ใหญ่ว่ากันมาอืม
เขาก็จะเอามาแบ่งขายครับเนี่ยฮะเหมือนเป็นพ่อค้าคนกลาง
แม่ค้าคนกลางอีกทอดหนึ่งสนนราคาส่วนหน้าผากเนี่ย
ส่วนหนังตามขนาดฮะสองร้อยถึงหนึ่งพัน นี่นะฮะ
กุดปลุกเสกราคา สามร้อย ถ้าเป็นน้ำมันขวดละ หนึ่งร้อยเก้าสิบเก้า
ราคาตามหน้าจอคุณผู้ชม แต่ไม่สนับสนุนนะ ผิดกฎหมายนะฮะ
การบุกจับครั้งนี้เจ้าหน้าที่รับแจ้งว่าโอ้โหเพจ เฟซบุ๊ก เนี่ยเขาประกาศขายโจ๋งครึ่มเลย
แบบนี้ครับ นี่ฮะอ้างพุทธคุณน้ำมันเสือไฟ
แล้วสองผัวเมียก็เป็นแอดมินเพจก็เลยรวบรวมหลักฐานแล้วก็บุกไปจับฮะ
อนุมัติหมายจับศาลอนุมัติเรียบร้อยก็ตรวจค้นแล้วก็จับกลุ่ม
เสือไฟเป็นสัตว์ใกล้สูญพันธุ์ของโลกนะครับตั้งแต่ปี สองห้าห้า
เป็นสัตว์ชนิดในบัญชีหมายเลขหนึ่งของอนุสัญญาไซเตรส
เสือไฟกำลังประสบปัญหาถูกล่าเพื่อจะเอาหนังเอากระดูกมาขาย
แบบนี้แหละครับส่วนหนึ่งคือบางคนก็อาจจะเชื่อเรื่องของมูเตลู
ล่าสุดเราสอบถามเรื่องเกี่ยวกับความขลังของเสือไฟ
ดูหน้าตาเขาก็เหมือนแมวเห็นไหมฮะ เขาเป็นแมวป่า ค่ะ

เราถามผู้ชายคนนี้ครับ คุ้นหน้าไหมครับ
อดีตเนรนแอร์ครับ ในหารรักษาจิตที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องเสือไฟ
อดีตเนรนแอร์บอกว่าเสือไฟเป็นของดีจริงนะ
มีพุทธคุณหลากหลายอยู่ยงคงกระพันธ์คือได้มาแล้วจะร่ำรวย
ไม่ต้องทำงานเป็นเสือนอนกินอันนี้ความเชื่อ
ทำให้คนรักคนหลงเหมือนกับน้ำมันพรายมีไว้ในครอบครองเสริมบารมี
แต่สิ่งที่อดีตเนรนแอร์ย้ำ
ทั้งหมดที่เชื่อและที่ทำน่ะมันผิดกฎหมายไง
ดังนั้นต่อให้ว่าดีก็อย่าทำ
ต่อให้ว่าเชื่อก็อย่าฝืนกฎหมาย
ฟังอดีตเนรนแอร์ย้ำเตือนครับ
ทำให้อยู่ยงคงกระพันชาตรีคาดแท้เมตตามหาเสน่ห์นะครับ ให้รักให้หลงไหลน้ำมันเสือนอนกินบ้างบางทีอาจารย์ก็ขายนะครับนะฮะเกี่ยว

ตลาดมืดมันผิดกฎหมายครับอย่าไปทำเลยครับ

นะครับแต่มันผิดกฎหมายบ้านเมืองนะครับ
ดังนั้นอย่าทำเพราะผิดกฎหมายบ้านเมืองนะครับ
มูได้ไม่ว่าแต่ดูกฎหมายด้วยนะคะ